ใครที่ต้องทำงานแบบเจ็ดวันต่อสัปดาห์นอกจากพวกเราสามคนนะ
มีบ้างไหมแล้วใครที่รู้สึกแบบท้อท้อตั้งใจ

คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมคิดว่าอาริยาที่นั่งอ่านข่าวอยู่นี้
กับอารีรัฐในข่าวนี้ใครขยันกว่ากัน
จะบอกว่าอะไรรู้ป่ะใครที่ท้อใครที่แบบว่าเฮ้ยเหนื่อยจังเลยเหนื่อยจังเลย
นอกจากดูพวกเราสามคนแล้วยังมีหวัง
เพราะคือพี่อารีรัฐที่เป็นไอดอลของคนทำงานค่ะ

พรุ่งนี้วันหยุดนะพรุ่งนี้ร้านหยุดหนึ่งวันนะ

พรุ่งนี้วันหยุดพักผ่อนพรุ่งนี้ต้องหยุดพักผ่อนหนึ่งวัน

จะมาทำไมพรุ่งนี้อยู่พรุ่งนี้นอนพักผ่อน

มาทำไม พรุ่งนี้หยุด พรุ่งนี้วันหยุด

ไม่หยุดมาพรุ่งนี้มา เหนื่อยเหนื่อยอยากหยุดหยุดได้ไหม
ไม่ก็จะมา

อาริยานายไลน์มาว่ะ
นายบอกว่าพรุ่งนี้ให้น้ำแข็งหยุดพักได้หนึ่งวัน
ให้อารีรัตน์มาแทน หยุดทำไม มาไหมมาไหม

เพราะว่าคนแบบแชร์เยอะด้วยแล้วคนเข้าไปดูก็เยอะด้วยเหมือนกัน
นี่แหละค่ะเป็นไอดอลของคนทำงานจริง
พี่อารีรัฐนายจ้างบอกพรุ่งนี้ร้านหยุด
แต่พี่เขาก็จะมาจะมาทำความสะอาดไงจะมาทำความสะอาดไง
นี่คือพี่อารีรัฐผู้ชนะทุกคนในโลกนี้นะ
เขียนเอาไว้แคปชั่นวันพันกว่าเรื่องอันนี้จริงค่ะ
ขอร้องเลยให้ลูกจ้างหยุดงานในวันหยุดของร้าน
แต่ว่าลูกจ้างเองก็เถียงขาดใจแหมขนาดร้านปิดก็จะมา
กรมแรงงานต้องช่วยนายจ้างด้วยแล้วล่ะค่ะ
เพราะว่าลูกจ้างไม่ยอมให้นายจ้างปิดร้าน
นักข่าวไปตามหาพี่อารีรัฐเลยนะ

นี่แหละเจ้าดังของบุรีรำนะ

พี่อาริรัตน์เนี่ยอายุห้าสิบสองปีค่ะโอ้โห
ขายลูกชิ้นแบบตั้งใจมุ่งมั่นทุ่มเทมากเลยนะ
พี่พี่เห็นคลิปของตัวเองยัง
เห็นแล้วดีใจภูมิใจ

เพราะว่าพี่อยากตั้งใจทำงานหาเงิน

พี่อยากจะบอกน้องเบิร์ตน้องดอมน้องน้ำแข็ง

ก็แค่เหนื่อยก็นอนพักตื่นมาก็หายเหนื่อยแล้ว

พี่อยากให้คลิปของพี่เป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนในการทำงาน
แล้วหลังจากนี้นะถ้าเกิดเจ้านายขอให้พี่หยุดนะ

ก็นี่แหละคงจะหยุดนะนะหลังจากนี้
ทีนี้เราคุยกับทางเจ้าของร้านด้วยนะคะ
เขาบอกว่าตอนที่พี่อาริรัตน์มาสมัครงาน

ตั้งใจจะกะรับมาช่วยชั่วคราว

เดือนที่ผ่านมานะดอมไม่เคยหยุดงานเลย เฮ้ยเรามีคู่แข่งแล้วว่ะเฮ้ย
ปกติแกได้วันหยุดไหม ได้วันหยุดอาทิตย์ละหนึ่งวันอันนี้คือตามปกติเลยแล้วก็ได้
ค่าแรงวันละสี่ร้อยบาททำงานเก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็น มีข้าวมีน้ำ ครับ
ขนมฟรีวันละสองมื้อแต่นี่แหละค่ะกลายเป็นตอนนี้พี่อุ้ยกลายเป็น
ครับนายครับผมไม่หยุดนะฮะ ไม่ไม่ไม่ไม่ต้องบอกว่าจะให้วันหยุด
หรืออะไรผมไม่หยุดผมจะมา เออ ไม่นายก็บอกก็ไม่ได้จะให้หยุด
อยู่แล้ว ให้มาทุกวันอยู่แล้ว ครับ เออ เจอกันแน่นอน